ที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนหนึ่งเป็นพ่อคน
แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย
เหตุการณ์ที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เจ็บปวดใจมากที่สุด
ตั้งแต่เกิดมานะคะเกิดอะไรขึ้น
ลูกสาววัยเก้าขวบชื่อว่าน้องแก้มค่ะไปเล่นน้ำกับเพื่อน
สุดท้ายน้องจมน้ำเสียชีวิตแล้วตัวเองเนี่ยพร้อมกับภรรยายังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คือจะออกจากโรงพยาบาลหนีออกจากโรงพยาบาลมาดูศพลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ได้ค่ะเจ้าหน้าที่ถึงขั้นต้องล่ำโซ่เลยนะคะ
สุดท้ายต้องมีการโทรพูดคุยโทรศัพท์กับญาติ
ญาติก็บอกว่าพ่อใจดีไว้นะน้องแก้มเสียชีวิตแล้ว
สิ่งที่พ่อพูดคือพ่อตายแทนได้ไหมดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
ความรู้สึกมันก็อยากตายแทนลูกคนแล้วได้ อันนี้จังไดได้เนาะ ไปใจก็บ่ได้ อืม อืม อืมอาการเป็นจั่งใดบัดตอนนี้อืม อาการเป็นจั่งใด

ที่ไปเอ็กซเรย์เบิ่งนั่นมัน

ต้องรออีกเที่ยหนึ่งมันถึงจะรู้

พ่อเออยากจะฝากอย่างถึงน้องน้องแก้มนะครับ

เอา ฝากอีหลา

บ่ต้องห่วงกับตากับยาย

บอกว่าพ่อกับแม่ฮักอีหล่าเด้อ

พ่อกับแม่รักหนูนะน้องแก้มนะคะ

ถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณน้องแก้มรู้

คือไม่มีโอกาสแม้แต่จะดูหน้าศพลูกสาว

คือคุณผู้ชมตอนนี้รักษาตัวจาก
อาการป่วยโควิดที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

ก็เลยกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดค่ะคุณผู้ชม

เขาอยู่กับปู่กับย่าที่จังหวัดอุดรธานี

ชื่อว่าบ้านหนองตาแวงตาดนะคะ

คนที่เสียชีวิตอีกคนหนึ่งก็คือน้องเนยอายุสิบขวบซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะคะ ทีนี้ญาติของน้องแก้มแล้วก็น้องเนยก็เลยนำศพของทั้งสองคนเนี่ยใส่เบ้า

ที่ป่าช้าวัดป่าคำเจริญ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บศพไว้สามปี

ถึงจะขุดร่างของน้องทั้งสองคน

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่แหละเบ้าปูนซีเมนตรงนี้นะคะ

ก็คือบอกว่าเสียใจแหละนะคะโดยเฉพาะ

คือน้องเนยเนี่ยพ่อแม่เขาแยกทางกัน

ปกติเวลาออกไปทำงานก็จะพาหลานคนนี้ไปด้วย

ก็มีการจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของน้อง

ขอให้ดวงวิญญาณน้องไปสู่สุขติ

ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีคุณสยามสิริมงคล

สุดนะคะได้มอบหมายให้ในอำเภอชัยวาน

เบื้องต้นมีการนำเงินไปมอบ
ช่วยเหลือทั้งสองครอบครัวเป็นเงินครอบครัวละสาม
นี่คือเรื่องสลดใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ